คุณผู้ชมดูเรื่องของการเมืองกันหน่อย

ถามว่าท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไหม

แต่ก่อนที่ถามไปท่านจะอิดอิดออดออด

แต่เมื่อวานท่านประกาศแล้ว

เดี๋ยวจะเป็นให้ดูนายกรัฐมนตรีอะ โอ้โห ก็เลือกมาดิถ้าเลือกได้ก็เป็น ถ้าเลือกได้ก็เป็นถ้าประชาชนเลือกได้ถ้าเลือกให้ผมเป็นผมก็เป็น เป็นการประกาศครั้งแรก จดไว้เลยนะ สิบเจ็ดมกราคมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประกาศพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรี จดไว้เลย คุณผู้ชมครับผมไม่ได้ลบโอ้ค่ะ อ๋อ
ท่านนะ ท่านอาจจะเดินช้าเวลาเราเห็น
แต่เรื่องการเมืองท่านเดินเร็ว

เมื่อวานนี้โอ้โหไม่ทันฝุ่นท่านหรอก

ชูนโยบายเรือทงเพิ่มวงเงินบัตรประชารัฐเจ็ดร้อย

พร้อมแกนนำพร้อมเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลดูได้จากการบริหารประเทศมา
เกือบสี่ปีสร้างความสามัคคีไร้ความขัดแย้ง
ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นลดความเหลื่อมล้ำที่สำคัญ
หากประชาชนไว้ใจพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วครับ

ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีอ้าวเมื่อวานไม่ประชุมเหรอ

มีอาการอ่อนเพลียจากการลงพื้นที่ที่ลำปางกับพยาวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
หลังการประชุมสื่อก็ไปถามสิถามคนนั่งหัวโต๊ะสิ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับถามว่า
ท่านพลเอกประวิตรลาป่วยเหรอท่านบอกอ๋อผมเป็นห่วงท่านอยู่
เคยเตือนท่านระมัดระวังหน่อยเรื่องสุขภาพนะครับ
แล้วเป็นห่วงเป็นห่วงแค่นั้นเองเดี๋ยวท่านก็หาย
มีนักข่าวถามแล้วถามแม่ถามหน้าตี ท่านนายกบอกถามหน้าตี

พลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบเลยครับคำถามนี้ฮะเดินขึ้นห้องทำงานเลยนะครับ
แล้วโฆษกรัฐบาลก็มาบอกว่าเป็นห่วงพลเอกประวิทย์นะ
อยากให้พักผ่อนมากนะครับมีการโทรศัพท์ไปหาแล้ว
แต่อันนี้ไม่แซ่บอันนี้ไม่แซ่บผ่านไปเลยผ่านไปเลยโฆษกผ่านไปเลย
ไปดูดีกว่าที่ผมบอกว่าพลเอกประวิทย์เดินเร็วอะ
เดินเร็วกว่านายกรัฐมนตรีวันนี้นายกรัฐมนตรีจะไปราชบุรีครับ
เดี๋ยวไม่ใช่สิบเก้า สิบเก้า พลเอกประยุทธ์จะไปราชบุรี
พลเอกประวิทย์ไปแล้วแล้วไปไหนแล้วนะ
ใส่เสื้อราชบุรีเอฟซีกันไปไหนล่ะนะ
ไปคุยหมดแล้วสสราชบุรีไปคุยหมดแล้วคนใหญ่คนโตราชบุรี
เห็นไหมนี่นั่งกับใครนี่นั่งกับใครนี่นั่งกับใครนามสกุลอะไรเนี่ย
ไปแล้วครับผมบอกแล้วว่าถ้าเป็นการเดินลงบันไดตึกไทยคู่ฟ้า
บันไดตึกบัญชาการท่านพลเอกประวิทย์เดินช้า
แต่การเมืองนะเดินเร็วตัดหน้าทุกคนเลย